จำเรื่องช่วงปีใหม่ได้ไหมฮะที่มีวินมอเตอร์ไซค์เถื่อนนะ
ไปรับผู้โดยสารทั้งที่บขศและแถวอนุสวรี
ก็จับกลุ่มไปสองคนถูกฝากขังเลยนะ

ตอนนี้อธิบดีกรมการขนส่งทางบก
บอกว่าการใช้รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล
มารับจ้างรับส่งผู้โดยสารนั้น
หากตรวจสอบพบจะเปรียบเทียบปรับในอัตราโทษ

และดำเนินคดีทางกฎหมายสูงสุดทุกรายแล้วนะครับ
โดยจะร่วมมือกับทหารตำรวจพร้อมส่งเจ้าหน้าที่ชุดตรวจการ
ลงพื้นที่ที่ได้รับการร้องเรียน
ส่วนบริเวณที่ถูกร้องเรียนมากที่สุด
ก็คือตามสถานีรถไฟฟ้าและที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดนะครับ ในในลักษณะของวินที่ไม่ใช่วินหรือเรียกว่าวินเถื่อนหรือวินผิดกฎหมายวินผิดกฎหมายทั้งตัววินเองที่ไม่ได้รับอนุญาตนี่ถือว่าผิดกฎหมายสองคนที่มาให้บริการ
รถที่ไม่ได้รับอนุญาตใบขับขี่ไม่มีก็เป็นลักษณะของใช้รถ ผิดกฎหมายมาให้บริการตรงนี้ถือว่าเป็นการผิดนะครับเกิดการกระทำความผิดนะครับกรมดำเนินการสูงสุดก็คือถึงขั้นถอนใบอนุญาตทั้งๆที่เขาไม่มีใบอนุญาตสาธารณะตรงนี้เราจะดูในเรื่องของใบอนุญาตที่เขามีอยู่ อธิบดีกรมการขนส่งทางบกยังพูดถึงเรื่องของภาพรวมสถิติอุบัติเหตุทางถนนนะครับ
พบว่าในช่วงปีใหม่ลดลงทั้งจำนวนอุบัติเหตุ
ตัวเลขความสูญเสียตัวเลขผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
ส่วนสถิติอุบัติเหตุที่รถโดยสารสาธารณะเป็นต้นเหตุ

วันการเดินทางเทศกาลปีใหม่เกิดขึ้นรวม เก้า ครั้ง

ก็ถือว่าลดลงจากปีใหม่ปีที่แล้วนะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน สิบสาม ราย
เพราะปีนี้เหตุใหญ่และเหตุกับผู้โดยสารในรถโดยสาร

สำหรับสาเหตุรถโดยสารสาธารณะที่เกิดอุบัติเหตุ
ก็พบว่าไม่มีการใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ
ส่งผลให้ดัชนีความรุนแรงจากการเสียชีวิต
ต่อจำนวนอุบัติเหตุปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เท่ากับ ศูนย์จุด
ลดลง หนึ่งจุดหกเจ็ด เมื่อเทียบกับช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ